เป็ดร้านนี้คุณผู้ชมทั้งกรอบทั้งนุ่มนะ
แล้วก็น่าสนใจทุกเมนูที่เขามีในร้านนี้เลยนะคะ

สับสับเลยค่ะสับก่อนเลย

แล้วเป็ดที่ว่านี่นะคะก็เป็นเป็ดย่างเกลือหนังกรอบ
เมนูทั้งสองนี้น่ารับประทานอย่างยิ่งเลยทีเดียว

เป็ดเป็ดเป็ดย่างเกลือป่ะ

เออใช่ผมจำได้แล้ว

มันคือความเด็ดของร้านนี้เลยนะคะ
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยนะมาจากเจ้าของเองอะ
ชอบกินเป็ดย่างเกลือมากถึงมากที่สุด
ตะเวนกินเจ้าอร่อยมามากมายค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ร้านมันอยู่ไกลทั้งนั้นไง
แบบเอาล่ะเปิดขายเองซะเลยดีกว่า
แต่ก็มีการปรับสูตรปรับรสชาติให้อร่อยในแบบที่ตัวเองต้องการ
แล้วก็มั่นใจว่าเป็นรสชาติที่คนส่วนใหญ่ก็ต้องชอบด้วยเหมือนกัน
นั่นก็คือหนังเป็ดต้องกรอบ

ไร้กลิ่นสาบแล้วก็กลิ่นขาว
ส่วนเป็ดที่สั่งมานี่นะต้องเป็นเป็ดสดคุณภาพเกรดพรีเมียมชั้นหนึ่ง
แล้วก็จะต้องเอามาหมักตามสูตรพิเศษของทางร้าน

เป็ดหนึ่งตัวนี่นะคะคุณผู้ชมได้ตัวใหญ่ในราคาเพียงแค่สามร้อยยี่สิบบาท
ใครบอกโอ้กินไม่หมดกินไม่ไหว

เนี่ยสายเป็ดต้องกรี๊ดเลยจริง
ผมชอบมากเลยนะเป็ดย่างเกลือหนังกรอบแบบดี
ไม่เคยทานเลยคุณชนะสั่งให้หน่อยดิ

ไม่เป็นไรสั่งไว้ไปส่งบ้านดิฉัน

งั้นคุณซื้อนี้ให้ดิฉันด้วย

ยำไข่เค็มก็มีโคตรยำมหาสมุทรตำไทยตำปลาร้า
มีหมดเลยที่ร้านนี้ค่ะ

ดูคุณโมโหหิวอะน้องใบตอง

แต่ผมว่าเขาน่าจะได้รับการนิยมดี

อยากจะทำธุรกิจแล้วก็แล้วแต่
โทรศัพท์ไปพูดคุยกันได้นะคะ ศูนย์ แปด

ฉันดูแล้วเขามีสาขารัฐพร้าวด้วย